ครับกิจกรรมที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของ ห้า สถาบันอาชีวะนะครับที่รวมตัวเตะฟุตบอลเพื่อกระชับมิตรครับ
ผมดูแล้วเนี่ยผมก็ยังนึกถึงในอดีตนะครับ
แต่ว่านี่คือบรรดาสิทธิ์เก่าของ ห้า สถาบันอาชีวะที่มีชื่อเสียงในยุค เก้าสิบ นะครับ
รุ่นนั้นเนี่ยเขาโอ้โหคงคุ้นชื่อกันดีถ้าใครอยู่ทัน
สมัยนั้นเคยเรียนนะครับก็มีทั้ง อินทร
แล้วก็บุรณพลปัจจุบันเนี่ย
ทั้งห้าสถาบันถูกสั่งปิดไปหลายปีแล้วนะครับ
จากว่าปัญหาเรื่องของการทะเลาะวิวาสกันของนักเรียน
แล้วก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งมาทำเรื่องดีดีกว่าครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลการกุศล
ครับห้าพลังสัมพันธ์ยุคเก้าสิบครับครั้งที่หนึ่ง
บรรยากาศเนี่ยก็สนุกสนานนะครับร่างกายแต่ละคนก็โรยราถ้าสมัยก่อนในถึงไหนถึงกันนะครับ
แล้วก็เจอคงไม่ได้ด้วยแต่ว่าครั้งนี้ครับกลับมาครับ กลับมาร่วมสร้างกิจกรรมดีๆ

บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นโครงการต้นแบบกระชับความสัมพันธ์ของกลุ่มสถาบันที่เคยบาดหมางกันในอดีตนะครับ
แล้วก็อยากเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ลดการใช้ความรุนแรงครับ
โดยนำกีฬาฟุตบอลเข้ามาเป็นสื่อกลางแล้วก็ยังมีการบำเพ็ญประโยชน์ด้วยนะครับ
ให้สังคมด้วยการนำเงินที่ได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้บริจาคให้กับโรงพยาบาลของรัฐด้วย
ครั้งนี้ครับตกเป็นของทีมสิทธิ์เก่ากระหนกอาชีวศึกษาชุดสีแดงนะครับ
สถาบันที่ถูกปิดตัวไปตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ